พักกันแล้ววงการสงฆ์เนี่ยเขาบอกโอ้โห
รับวันวาเลนไทยเพราะว่ามีคู่รักปลาท่องโก
มีอาหารการกินมาอีกแล้วนะ คู่รักปาท่องโก๋ไม่ได้หมายถึงว่าเขารักกัน
แล้วเขาอยู่ติดกันแค่นั้นเหรอ ครับอันนี้ตัวติดกันดูสิ
หอมแก้มซ้ายหอมแก้มขวากอดกันแบบนี้แล้วใส่อะไรอยู่เลยคุณ
ใส่สบงแล้วทรงสวีทที่ว่าเหรอคะ นะฮะคุณผู้ชมฮะเนี่ย
เป็นสิ่งที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับเพจอีซ้อขยี้สาว
ข่าวสองเนี่ยโพสต์ภาพพระสองรูปนอนกอดกันสวีทหวานแหววบนเตียง
กับปลาท่องโกรับวันวาเลนไทยแบบนี้นะครับพร้อมข้อความว่ามนรักปลาท่องโก
มกอดที่อบอุ่นของพระสงฆ์รูปกายรูปภายใต้วงแขน
ที่มีความหวานขัดใจชาวพุทธก่อนถึงวันวาเลนไทยอันนี้ข้อความที่เพจเนี่ย
เขาเอามาลงนะครับส่วนด้านพฤติกรรมเนี่ย
เด็กอนุบาลก็รู้ว่าไม่ควรทำเด็กอนุบาลยังรู้เลยว่าไม่ควรทำ
แล้วก็บอกว่าวัดดังในจังหวัดลพบุรีนะฮะพอโพสต์ได้ไม่นานก็ลงภาพในคอมเมนต์ว่า
โพสต์ดึกคิดว่าคงหนีไม่ทันแน่แหมหนีเหรอโมโหแล้วนะ
พร้อมฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปสืบเสาะไล่หา
สอบถามกันเองว่าสิ่งที่ทำนั้นสมควรหรือไม่แล้วก็มีตอนที่เหมือนแต่งเป็นผู้หญิงด้วยนะฮะ
ชาวเน็ตพากันมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าเสื่อมแท้เนอะ
เรื่องวุ่นของวัยรุ่นแครอทอีกแล้วเหรอ บางคนบอกโอ้ศึกก่อนค่อยว่ากันเนอะ
คุณผู้ชมดูสินะครับช่วงสายที่ผ่านมาทีมข่าวเราก็ต้องลงพื้นที่แหละคุณนะ
ไปสักวัดใดวัดหนึ่งในพื้นที่จังหวัดลบบุรี
เพราะเขาแจ้งพิกัดมาว่าวัดดังในจังหวัดรบบุรี
เราก็ไปสอบถามก่อนเลยฮะไปที่วัดเขาวงพระจันทร์ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรง
ไปสอบถามท่านเจ้าอาวาสวัดเขาวงพระจันทร์พระครูธวัชชัยสิริธโชตินะครับ
ซึ่งขณะนั้นทางเจ้าคณะอำเภอโคกสำโรงรวมถึงเจ้าคณะจังหวัดลบบุรี
แล้วก็นายอำเภอโคกสำโรงนะครับรวมถึงนักวิชาการศาสนาชำนาญการรักษาราชการแทน
มนวยการสำนักพุทธของจังหวัดลบบุรีแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็มาที่วัดมาหาข้อเท็จจริงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าพระที่อยู่ในรูป เป็นพระ คุณ เป็นพระจริง
ริงคือพระธนสรรอายุประมาณสามสิบปี
เป็นพระในสังกัดวัดสาครสุนประชาสรรค์กรุงเทพมหานครนะฮะ
ท่านบอกไว้แบบนี้นะฮะที่มาช่วยงานประจำปีที่วัดเขาวงพระจันทร์
โดยมาช่วยงานที่วัดแล้วก็กลับออกไปแล้วนะครับ
กำหนดจริงคือจะมาช่วยงาน ยี่สิบสอง มกราคมถึง ห้า กุมภาพันธ์นะครับ
แต่ต่อเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์อยู่จนช่วยงานจบ สิบสอง กุมภาพันธ์
ก็คือเมื่อวานนี้แต่ตอนนี้กลับกรุงเทพไปแล้วจ้ะ
นะฮะกลับกรุงเทพไปแล้วนโยมนะนี่ครับ
เจ้าอาวาสบอกแบบนี้ยืนยันภาพที่มีการแชร์พระสงฆ์กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันนั้น
เป็นภาพเก่าในโซเชียลไม่ได้มากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันที่วัดเขาวงพระจันทร์แห่งนี้
ในขณะที่มาช่วยงานนะครับจากนั้นท่านเจ้าคณะจังหวัดลบบุรีนะ
จึงได้โทรศัพท์ไปสอบถามท่านเจ้าอาวาสวัดสาคอนสุนประชาสรรค์ที่กรุงเทพมหานคร
ซึ่งถือว่าเป็นวัดต้นสังกัดนะครับของพระธนสรรพระที่ปรากฏในภาพนี้นะฮะ
เพื่อจะสอบถามถึงพระธนสรรทางเจ้าวาดวัดสาครสุนประชาสรรค์ที่กรุงเทพนะครับ
ก็ยอมรับว่าพระธนสรรเคยอยู่ที่วัดนี้จริง
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าไปจำวัดอยู่ที่ไหนเอาคุณไปไหนแล้วอะ

คือเพราะก่อนหน้านี้สมมุติจำวัดอยู่ที่วัดสาครสุนประชาสรรค์ที่กรุงเทพใช่ไหม
แล้วก็มาช่วยงานประจำปีของวัดเขาวงพระจันทร์ที่ลบบุรี
แล้วก็เสร็จงานกันไปเมื่อวานนี้ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ
แล้วก็ออกจากวัดที่ลบบุรีไปอ้าวแล้วตอนนี้จำวัดอยู่ไหนอะ
เออนั่นสิฮะอันนี้ได้ข้อมูลล่าสุดมาเท่านี้นะครับ
วงการสงฆ์ก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อสำหรับพระปาท่องโกกอดกันคู่อยู่บนเตียงแบบนี้นะครับ